พื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ มะพร้าวน้ำหอมแปรรูปของชาวสวนในจังหวัด
ราชบุรีส่งออกขายต่างประเทศถึงหกประเทศ
ทั้งจีนฮ่องกงสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์มาเลเซีย
และตะวันออกกลางมากมายขนาดนี้
ก็สร้างรายได้งามให้กับเกษตรกรไปเลยสิครับ
เมื่อผลิตมะพร้าวน้ำหอมมากขึ้น
สิ่งที่ต้องตามมาคือปริมาณเปลือกมะพร้าวที่เพิ่มขึ้น

ใช่แล้วล่ะครับสิ่งที่พี่นรงศักดิ์
ชื่นสุชนประธานกลุ่มแปลงใหญ่
มะพร้าวน้ำหอมตะบนแพงพวยจังหวัดราชบุรี
พูดมานั้นเคยเป็นปัญหาของชาวสวนมะพร้าวมาก่อน

เขาแปรรูปมะพร้าวน้ำหอมถึงวันละ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนลูกต่อวันเลยนะครับ
ซึ่งเปลือกมะพร้าวก็จะมีมากถึง สามสิบถึงสี่สิบ ตันต่อวันเลยครับ
แล้วสวนมะพร้าวที่นี่จะช่วยลดมลพิษทางอากาศ
และเพิ่มมูลค่าได้อย่างไรครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่สวนมะพร้าวน้ำหอม

อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ที่นี่นะมีกลุ่มสมาชิกถึงสามสิบราย
ปลูกมะพร้าวน้ำหอมบนพื้นที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่

ก็ช่วยปรับปรุงให้หน้าดินมีความร่วนสุย

บำรุงต้นมะพร้าวให้มีความสมบูรณ์แข็งแรง
เป็นปุ๋ยหมักที่ใช้กับสวนมะพร้าว
ได้อย่างปลอดภัยเลยใช่ไหมครับพี่ดวงสมร
ปุ๋ยหมักที่ทำจากเปลือกมะพร้าวหรือว่าซังมะพร้าว
แล้วก็ผสมกับมูลสัตว์ก็คือมูลวัวเป็นหลักนะคะ
อันนี้สามารถที่จะนำไปใช้ในแปลงของเกษตรกรได้
ว้าว
นี่แหละครับเทคนิคในการดูแลสวนมะพร้าว
ให้มีรสชาติของน้ำและเนื้อหอมหวาน
ยืดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวได้นานยิ่งขึ้นด้วยครับ
ส่วนวิธีการทำก็จะนำเปลือกมะพร้าวไปหมัก
ร่วมกับปุ๋ยคอกและจุลินทรีย์ปรับปรุงบำรุงดิน
เพิ่มธาตุอาหารหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน
แล้วก็บรรจุใส่ถุงกระสอบแจกจ่ายให้กับสมาชิกกลุ่ม
ช่วยลดต้นทุนได้ดีเลยครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ